ตรวจสอบกันต่อนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าน่ากลัวอีกแล้วนะคะ
เหยื่อบนโลกโซเชียลมีให้เห็นกันเยอะนะคะ
สาวรายล่าสุดค่ะเป็นสาวที่มีคนเอามาถ่ายรูปเอาไว้
แล้วก็มาโพสต์ข้อความที่ทำให้หลายคนเข้าไปโจมตีเธอ

หญิงสาวสวมเสื้อแขนยาวสีแดงในภาพนี้นะคะ คือเหยื่อใน
นี่เห็นว่าเราต้องเบลอคำพูดไว้เยอะหลายคำเหมือนกันนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไปค่ะเพื่อนของผู้โพสต์ก็เข้ามาวิจารณ์ถึงรูปร่างหน้าตาของเธอในทางเสียหายนะคะ
กระทั่งแฟนเพจชื่อดังหลากหลายเพจก็นำภาพไปแชร์ต่อแล้วก็แสดงความคิดเห็นในเชิงไม่เห็นด้วยกับการวิจารณ์กันอย่างสนุกปาก
โดยอ้างทีหลังว่าที่ทำลงไปเนี่ยเพราะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
ที่ทำให้เกิดความเสียหายจนถูกใครก็ไม่รู้มารุมด่า
ซึ่งก็มีเพื่อนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะ
ขณะที่ชาวเน็ตบางรายเนี่ยก็มองว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับมนุษย์กล้อง
ที่ชอบแอบถ่ายภาพบุคคลอื่น แล้วก็นำไปโพสต์ประจานผ่านสื่อโซเชียลนะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่าเธอได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ
เพื่อเอาผิดผู้โพสต์ภาพแล้วล่ะค่ะ
ทั้งนี้มาตรา สิบหก ของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ
ระบุไว้ว่าผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น
แล้วก็ภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น ตัดต่อ เติม หรือดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์
หรือวิธีการอื่นใดที่น่าจะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง หรือได้รับความอับอาย
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ